ลุยคดีครูยุ่นปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาครับ

ท่านเป็นเลขาธิการมูลนิธิคุ้มครองเด็ก
ถูกแจ้งความฐานทำร้ายร่างกายเด็กในมูลนิธิ
เมื่อวานนี้ครูยุ่นเข้าพบตำรวจตามหมายเรียกครับ
ปฏิเสธข้อกล่าวหาทุกข้อ นะครับ ค่ะ

ไอ้ที่เห็นน่ะมันเป็นการทำโทษตามปกติ นะ

กรณีที่มูลนิธิเส้นได้แจ้งความกับตำรวจ
สพอำภาวา จังหวัดสมุทรสงคราม
เมื่อวันที่สามสิบตุลาคมที่ผ่านมา
โดยมีภาพขณะที่ครูยุ่นใช้ไม้ตีเด็กในมูลนิธิ
และยังพาเด็กไปทำงานในรีสอร์ทของภรรยา

สภาพความเป็นอยู่ของเด็กไม่เป็นไปตามสุขอนามัย
จนพมจังหวัดสมุทรสงคราม
ต้องไปที่มูลนิธิเพื่อพาเด็กออกไปดูแลยี่สิบสามคน

และใช้แรงงานเด็กกับครูยุ่นครับ

ในฐานะผู้ดูแลมูลนิธิคุ้มครองเด็ก

เพื่อรับทราบข้อกล่าวหาในความผิดฐาน
ทำร้ายร่างกายและความผิดตามพรบแรงงานฮะ
ครูยุ่นไปกับเมียและลูก
ซึ่งมีนายแก้วสรรอติโพธินะครับประธานมูลนิธิคุ้มครองเด็ก
ไปร่วมฟังการสอบปากคำด้วย
โดยครูยุ่นปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
และตำรวจอนุญาตให้ประกันตัวโดยไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ค้ำประกัน
เนื่องจากมาพบตามหมายเรียกครับ

ครูยุ่นชี้แจงว่าทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีที่มาที่ไป
เด็กที่ถูกตีเป็นเด็กที่ถูกทำโทษไง
เพราะว่าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดไง
โดยมีเด็กที่ว่ายน้ำไม่เป็นด้วยมันเสี่ยงอันตรายต่อชีวิตไหม
ส่วนเรื่องยาเสพติดยอมรับว่ามีเด็กพยายาม
นำยาเสพติดเข้ามาในมูลนิธิ
หลายคนอาจมองว่าการลงโทษรุนแรง
แต่เขามองว่าเหมือนพ่อสั่งสอนลูก
ไม่มีเจตนาหรอกที่จะทำร้ายเด็ก

เพื่อให้แล้วก็บอกเขาด้วยผมสอนเขาด้วย
ว่าบางเรื่องผมไม่ได้

เอ่อ

ขโมยเงินโดยการงัดแงะ ไปปีนอะไรต่าง

เขาว่าเป็นเรื่องเป็นเรื่องเป็นเรื่องของพฤติกรรมเด็กทิพย์
มันเป็นหน้าที่ของผมอยู่แล้วที่ผมจะต้องแก้ปัญหา
ฟังไปทีละประเด็น และประเด็นทารุณกรรมเด็กที่มีการกล่าวหา คุณครูล่ะ ว่าทำลายข้าวของเอาปัส ครับ
ใครจะไปทำแต่ถ้ารื้อเสื้อผ้าเด็กอะรื้อจริงรื้อทำไมล่ะครับครูครับ รื้อเพราะเด็กมันไม่ชอบซักเสื้อผ้า ก็เลยสั่งสอน แล้วเรื่องพูดจาหยาบๆคลายๆล่ะครับก็สนิทกับเด็กมานานแล้วน่ะ จึงใช้ อ๋อ

แต่ทั้งหมดมันก็เต็มไปด้วยความปรารถนาดี

เอาแล้วที่เอาเอาเด็กไปไปทำงาน

ครูยุ่นบอกไม่ได้เป็นการว่าจ้าง

ปรียบเสมือนเหมือนให้ลูกช่วยงานบ้านอะคุณผู้

ส่วนเงินบริจาคล่ะที่คนสงสัยว่า
ครูยุ่นนี่มาเปิดมูลนิธิเพื่อใช้เด็กมาหากินหรือเปล่า

เงินบริจาคนั้นมีคณะกรรมการตรวจสอบ
แล้วก็มีการรายงานต่อภาครัฐด้วยครับ
ส่วนเงินของเด็กที่ให้ไปโรงเรียนแล้วโดนหักค่าขนมเนี่ย
ครูยุ่นบอกเป็นการทำโทษตามระเบียบ

ทั้งหมดมีหลักฐานทางการเงินชี้

ส่วนเรื่องใบอนุญาตการจัดตั้งสถานสงเคราะห์เด็กฉบับปัจจุบัน
ที่จะหมดอายุช่วงเดือนมกราคมปีหน้า
หากภาครัฐไม่พิจารณาต่อใบอนุญาต
ยุ่นบอกก็จำใจต้องปิดสถานสงเคราะห์
ยังดำเนินการต่อได้เพราะมันเป็นคนละส่วนกัน

ผู้ที่สมัครใจอยู่ในความดูแลต่อเนี่ยก็อยู่ได้ครับ
แต่ถ้าสมัครใจไปอยู่ในสถานสงเคราะห์แห่งอื่น
ครูยุ่นบอกก็ยินยอมนะไม่ได้มีการไปจำกัดอิสรภาพอะไร
มาฟังทางประธานมูลนิธิคุ้มครองเด็กครับอย่าง
นายแก้วสรรอติโพธิเนี่ยยอมรับว่า
เสียงพูดคุยทางโทรศัพท์กับเจ้าหน้าที่ก่อนอันนี้

แล้วก็เชื่อว่าการนำเด็กไปใช้แรงงานที่รีสอร์ท

ทราบแค่ว่าเด็กอาจจะไปทำงานเอง
และไม่ได้ทำงานเหนือขอบเขตอะไร

ไม่เข้าใจในการใช้อำนาจทางการปกครอง

มันควรมีการสอบสวนหรือว่าตักเตือนก่อน
ไม่ใช่จู่จะมาฮิ้วเด็กออกไปเหมือนหมูเหมือนหมานั่นน่ะ

แล้วคุณแก้วสรรอยากย้อนถามถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวง
การพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ว่า

ทำแบบนี้ มันเหมาะสมหรือเปล่า
คุณผู้ชมครับมาดูถึงเรื่องของการช่วยเหลือเด็กในมูลนิธินะครับ
ขณะนี้อยู่ระหว่างการช่วยเหลือตามขั้นตอน
แล้วก็นำเด็กมาสอบปากคำร่วมกับทีมสหวิชาชีพ
ซึ่งขณะนี้นะครับมีเด็กและเยาวชนรวมทั้งสิ้น ยี่สิบเก้า คน
อายุระหว่าง หนึ่ง ขวบจนถึง ยี่สิบ ปีนะครับ ก็ ต้องการยืนยัน ว่า
อยู่ในความดูแลของพมแล้วนะครับ
ช่วงค่ำที่ผ่านมาบิ๊กโจ๊กครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงพื้นที่ไปที่สภ.อัมพวาฮะ

ทางบิ๊กโจ๊กเนี่ยเปิดเผยบอกว่าผลตรวจสารเสพติดของเด็กที่อยู่ในศูนย์
ไม่พบสารเสพติดแต่อย่างใดนะครับ
ส่วนคดีใช้แรงงานเด็กหากเด็กมีอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี
ไปทำงานในรีสอร์ทภรรยาของครูยุ่นเนี่ย
ต้องพิจารณาว่าภรรยาของครูยุ่นเนี่ยมีความผิดด้วยหรือไม่
ขณะที่ครูยุ่นก็ให้ความร่วมมือดีนะครับ
ถึงแม้จะปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาเดี๋ยวก็ว่าไปตามกระบวนการครับ